สนุกสนานกันต่อ ในข่าวนี้เดี๋ยวจะพาไปไปเที่ยวกัน ค่ะ

เที่ยวแบบได้ความรู้กันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมพร้อมไหมเราไปปักหมุดพร้อมกันที่จังหวัดสุราธานีค่ะ

ที่นี่ก็แหล่งท่องเที่ยวอาหารการกินเพียบนะ

แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นไร่นาสวนผสมนั่นเอง

พาเดินชมไร่นาสวนผสมในตำบลปากแพรกอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีละค่ะ
ซึ่งเป็นสวนของนายมโนธรรมชูแสงเกษตรกรอายุสี่สิบสามปี
เขาแบ่งที่ดินสวนยางพารามาทำเกษตรผสมผสานในสวนนี้นะคุณ
ซ้ายมองขวาก็จะเห็นพืชผักผลไม้ต่างทั้งทุเรียนสับปะรดมะนาว
ผักหวานบวบถั่วฝรั่งกล้วยข้าวไร่พืชสักผักสวนครัวมากมาย

มีด้วยไม่ใช่แค่นั้นปลาพูดเพราะ

กี้ก้านแดงน้ำเงินน้ำเงิน

แล้วก็นกกระทาก็มีเห็นไหมคุณ

คือเรียกว่าเลี้ยงด้วยการปลูกพร้อมกันแบบนี้แหละ
ภายในไร่นาส่วนผสมทำให้ร่มรื่นนะคะ
แล้วก็ยังมีลำทานไหลผ่านอีกมากมายด้วยนะจ๊ะ
เจ้าของไร่แห่งนี้บอกว่า
ชักชวนพี่น้องมาทำโครงการค่ะ

ต่อมาก็มีผลผลิตในสวน

นี่ไง ได้แนวทางแล้ว
ปรับปรุงสวนเปิดเป็นแหล่งให้ความรู้แก่เยาวชนดีกว่านะคะ
แล้วก็ปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย
ส่วนน้องที่ไปเที่ยวชมนี่นะนางสาวทิพย์สุดาทิพย์
สอนนุ้ยนักเรียนชั้นมสี่โรงเรียนปากแพรกวิทยาคม
ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มเยาวชนดอนศักดิ์บอกว่า
ได้รับความรู้จากการศึกษาแปลงปลูกผักภายในไร่นาสวนผสมนี้มากเลย
น้องก็จะนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ
ก็ฝากย้ำไปล่ะค่ะสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่สนใจจะพาลูกหลานไปศึกษาหาความรู้
ไปเดินเล่นผ่อนคลายไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ก็ไปกันได้นะจ๊ะเพราะว่านอกจากได้ชมธรรมชาติได้ศึกษาความรู้แล้วเนี่ย
เขายังมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะคะ โดยการให้เรียนรู้เรื่องราวต่างในสวน
แล้วก็นำต้นกล้าพันไม้มาให้ไปปลูกกันเออคนละต้นนะจ๊ะ
ต้นไม้ก็จะเวลาไปปลูกต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมีชื่อให้
แปะเลยชื่อคุณชนะชื่อคุณใบตองชื่อคุณนิวนาวอย่างนี้ค่ะไปปลูกโตขึ้นมา
เราจะได้กลับมาดูได้ว่าต้นที่เราปลูกเนี่ยตายไหมโตหรือยัง ตายไหม โตสิ
ฉันเคยตอนเด็กเนี่ยไปปลูกต้นศักดิ์ตอนเด็กดิฉันก็ไม่รู้ว่าต้นไหนของดิฉัน
ตอนกลับไปหรือว่ายังไม่อยู่แล้ว
กลับไปไม่เจอผลงานของตัวเองแล้ว
อาจจะเจอแต่ไม่รู้ต้นไหนไง